คำถามก็คือจุดเริ่มต้นเรื่องมันเกิดจากอะไรกันแน่
แต่คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์นี้กันดีกว่า

นะคะนี่คือนี่คือภาพบรรยากาศสดจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ
เมื่อช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาทีที่ผ่านมาค่ะ
ภายในนิคมอุตสาหกรรมลากระบังโซนสามถนนฉลองกรุงเขตลาดกระบังนะคะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยลาดกระบังก็ไปในจุดเกิดเหตุนะคะ
ช่วงเวลาสักประมาณ สิบแปดนาฬิกาสามสิบหกนาทีที่ผ่านมาค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าจากการตรวจสอบ
ลักษณะของจุดที่เกิดเหตุจะเป็นโกดังชั้นเดียวนะคะ
เก็บสินค้าประเภทน้ำหอม
แล้วก็เพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงอย่างที่คุณผู้ชมเห็นในภาพ
โกดังนี้ค่ะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมครับ
จะมีสินค้าประเภทน้ำหอม
ข้อมูลเบื้องต้นบอกว่ามีแอลกอฮอลอยู่ประมาณ สามหมื่น ลิตร
เป็นสถานที่ที่ผลิตสบู่แชมพูแอลกอฮอล์
และเจลแอลกอฮอล์
มีเสียงระเบิดดังขึ้นเป็นระยะระยะนี่คืออีกที่หนึ่งนะคะ
นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบังโซนสามนะคะ
ไม่ใช่ที่กิ่งแก้วแล้วนะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะไม่ใช่มิงตี้นะฮะ
เมื่อช่วงหกโมงเย็นกว่าที่ผ่านมานี่เอง
นี่คือล่าสุดสดร้อนเลยนะคะ
แล้วราชกระบังนี่กับทางกิ่งแก้วที่มิงตี้นี่
รัศมีก็น่าจะสักประมาณสิบกิโลเมตร

และผู้สื่อข่าวบอกว่าคือมีการรายงานกันว่าอาคารเนี่ยค่ะ

อาคารเหมือนจะเริ่มราว หลังคาเริ่มซุด โอ้โห
เจ้าหน้าที่กำลังพยายามจะควบคุมเพลิงเห็นไหมคะ
นี่ค่ะตอนนี้ก็พยายามที่จะหล่อน้ำ
เพื่อป้องกันการลุกลามไปโรงงานข้างเคียง
ฝนตกเล็กน้อยด้วยนี่คือภาพสดตอนนี้เลยนะคะ
มีดับเพลิงหลายหน่วยงานค่ะทั้งจากลาดกระบังบางกะปิเนี่ยเขาก็มาช่วยกัน
แต่ยังเคราะห์ดีมันมีคูน้ำคุณผู้ชม
มีคูน้ำอยู่รอบโรงงานสามารถใช้น้ำจากคูน้ำได้ด้วยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยมีการใช้โดรนบินสำรวจเบื้องต้น
เพลิงลดลงไปเล็กน้อยนะคะ
เขาบอกว่ายังไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไร
ตอนนี้บางบางกระแสข่าวบอกว่ามีคนเจ็บ
เดี๋ยวเราตรวจสอบให้เพิ่มยังไม่มั่นใจนะคะว่ามีหรือไม่นะคะ
ตอนนี้เริ่มจะมีรถน้ำยาโฟมเริ่มเข้ามาสมทบเพิ่มเติมค่ะ
เดี๋ยวเราจะมีการรายงานบรรยากาศเป็นระยะระยะ
นี่คือภาพสดจากไทยรัฐออนไลน์นะคะ
คือเมื่อช่วงเย็นเนี่ยตอนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นที่นี่ใหม่เนี่ย

แต่พอตอนนี้ค่ำแล้วเนี่ยท่านผู้ชมเห็นไหมฮะ
คือจะเห็นไฟเนี่ยชัดมากนะ

มันมันหนักหนาทีเดียวนะฮะไม่ใช่ว่าเบานะฮะ

คำถามก็คือว่าตัวอาคารโกดังต่างตรงนี้เนี่ย
เจอไฟเข้าไปนะฮะแล้วก็ต้องฉีดน้ำดับเพลิงเนี่ย

ใช่ค่ะตอนนี้ก็ไม่แน่ใจอาจจะต้องใช้โฟมในการควบคุมเพลิงด้วย
มีรถที่บรรทุกโฟมเนี่ยเริ่มเข้าไปในพื้นที่แล้วนะคะ
เพราะว่าในนี้มีแอลกอฮอล์ผลิตน้ำหอม
โอ้โหนี่ฮะ นี่คือระยะห่างของสองจุดนะครับท่านผู้ชมครับ
กิโลเมตรนะฮะเราไปวัดระยะทางมาให้แล้วนะครับ
เพราะว่าจุดเกิดเหตุล่าสุดของวันนี้ช่วงสิบแปดนาฬิกากว่าเนี่ย
เป็นบริษัทนะฮะบริษัทที่เป็นโกดังชั้นเดียว
อยู่ในนิคมอุตสาหกรรมรัฐกระบังโซนสาม
ก็อยู่ห่างจากทางโรงงานมิงตี้
เคมิคอลที่ซอยกิ่งแก้วยี่สิบเอ็ดที่บางพลีสมุทรปราการเนี่ย
กิโลเมตรเกือบยี่สิบสองกิโลเมตร
คุณผู้ชมดูภาพนะคะภาพไฟ

ทีมข่าวของเรารายงานว่าตอนนี้อีกหนึ่งปัญหาสำคัญคือลม

ลมมันพัดแรงแล้วเป็นลักษณะลมหัวลมเปลี่ยนทิศทาง
เจ้าหน้าที่ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
ในการควบคุมเพลิงให้มากยิ่งขึ้นเห็นไหมคะ
ลมจะค่อนข้างแรงค่ะพัดควันไป
นี่ค่ะคือลมมันเปลี่ยนทิศด้วยอะค่ะ

โอ้โหยิ่งจะต้องระมัดระวังในการควบคุมเพลิงให้มากยิ่งขึ้นนะคะ
เดี๋ยวจะกลับมาติดตามความคืบหน้าเพิ่มเติม
ทีมข่าวของเราก็อยู่ในพื้นที่ด้วย

เหตุไฟไหม้ใหญ่ในช่วงเวลานี้นะครับท่านผู้ชมครับ